เรื่องราวความรักของเจี๊ยบอาสยามหรือว่าคุณเจี๊ยบเบนจพร
นักร้องค่ายอาสยามวัย สี่สิบแปด ปีจำได้ไหมฮะเมื่อปีที่แล้วโอ้โห
ตกแต่งกับหนุ่มอายุรุ่นราวคราวลูกอายุแค่ยี่สิบกว่าปีนั่นเองนะครับ
งานตรงงานแต่งงานมั่นงานหมายก็ยิ่งใหญ่สินสอดตั้งสองล้านกว่าบาท
กลายเป็นเรื่องเป็นราวออกมาเมื่อมีข่าวออกมานะคุณว่า
สามีของคุณเจี๊ยบอาสยามที่ชื่อว่านายธวัชชัยเนี่ย
เอ้า ไปขอสาวอีกคนวัย ยี่สิบสี่ ปีแต่งงาน
แล้วมันเป็นข่าวเป็นคราวออกมาว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มาเคลียร์กับครอบครัวของนายธวัชชัย ซึ่งนายธวัชชัยก็ยังคงดำรงตำแหน่งสามีของคุณเจี๊ยบอาสยามอยู่
แต่ดันนอกใจคุณเจี๊ยบอาสยามไปขอสาวอื่นแต่งงานแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
พอไปขอสาวอื่นจะแต่งงานจะมั่นหมายกัน
นะฮะก็มีสินสอดไปหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ให้ฝ่ายหญิงจัดงานซะ
เชิญเลยเชิญแขกเรือมาเลยเตรียมจัดงานเลย
เตรียมจัดงานก็เป็นแสนเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าพอถึงวันมั่น
นายธวัชชัยไม่ไปงาน
วันมั่นก็คือวันที่สิบสองธันวาคม
นายธวัชชัยไม่ไปงานไร้เงาของฝ่ายชายและครอบครัว
ทำให้นางสาวเอ วัยยี่สิบสี่ปี
เป็นคนชุมพรที่ถูกนายธวัชชัยสู่ขอเนี่ย
เสียใจและอับอายมาก
ต้องขึ้นโรงพักเพื่อให้ครอบครัวของนายธวัชชัยมาเคลียร์
ปรากฏว่าวันที่ขึ้นโรงพักนะครอบครัวนายธวัชชัยเนี่ย

คุณพ่อก็เคลียร์ให้กับครอบครัวของนางสาวเอ

ค่าเสียหายที่ผ่านไปเดือนละหมื่นละหมื่น
ครบ สองแสน บาท เดี๋ยวผมผ่อนจ่ายให้
หากผมไม่ได้จ่ายเดี๋ยวผมยินยอมให้ยึดเรือหางยาว
ที่ใช้ประกอบอาชีพของผมไปเลยนะครับ
ส่วนนายธวัชชัยตอนนี้หายไปเลยนะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะ ไปสอบถามเรื่องนี้
กับคุณเจี๊ยบอาสยาม
ถามใจคุณเจี๊ยบดูว่าคุณเจี๊ยบจะคว่างเธอให้พ้นใจหรือยัง
เพลงของคุณเจี๊ยบไงเพลงดังคว่างเธอไม่พ้นใจ
แต่ตอนนี้จะคว่างธวัชใจให้พ้นธวัชชัยให้พ้นใจหรือยัง
หรือเพลงของเธอล่าสุดเพลงใจหมา
อันนี้ชื่อเพลงนะ เออ อันนี้ชื่อเพลงใจหมานะ อ่าชื่อ
ก็ไม่รู้ว่าคุณเจี๊ยบอาสยามเนี่ยจะด่านายธวัชชัยว่า

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเจี๊ยบอาสยาม
ได้นัดหมายกับทีมข่าวของเราเปิดใจถึงเรื่องราวสุดดราม่าที่เกิดขึ้น

บอกยอมรับระยะหลังนายธวัชชัยหรือสามีรุ่นราวคราวลูกเนี่ยนะฮะ
มีท่าทีเปลี่ยนไปไม่ค่อยรับโทรศัพท์
บางทีก็ปิดเครื่องติดต่อกันไม่ได้
หลังจากที่ความรักของเธอยาวนานเหลือเกิน
คือเธอพบรักกับฝ่ายชายตั้งแต่อายุสิบหกปีคุณ
โอ้โห นะฮะ
จนกระทั่งแต่งงานกันมั่นหมายกันแล้วก็แต่งงานกัน
ปี หกหนึ่ง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
งานใหญ่เลยตอนนั้นคุณเจี๊ยบอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนนายธวัชชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็รักกันมาเรื่อยจนกระทั่งช่วงหลังเนี่ย
โทรไปไม่รับปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
ติดต่อสามีรุ่นลูกของเธอไม่ได้

ที่ผ่านมาเขาเจ้าชู้ไหมพี่แบบ
คือถ้าตอนมีพี่พี่ไม่เคยเห็นเลย
สามถึงห้า ปีที่เราหายกันไป

แต่เราเหมือนกับว่าแรงรักค่ะ

พี่แต่งงานวันที่สิบสองพฤษภาคม

ก็คือเอารถผู้หญิงคนนี้มาหาที่บ้าน

ก็ผู้ใหญ่ทุกคนบอกว่าให้พี่ดำเนิน
คุณเจี๊ยบคงจะรู้เบาะแสอะไรมาอยู่แล้วล่ะนะฮะ

แต่ว่าเธอก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ

ปรากฏว่าคุณธวัชชัยนะก็ตอบกลับมาเหมือนกันฮะ
บอกว่าตอนนี้ติดธุระอยู่ที่บ้านญาติ
ธุระแล้วจะรีบออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ยืนยันพ่อแม่ของตนเองเนี่ย
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องสาวชุมพรนางสาวเอ

คุณธวัชชัยบอกว่าผู้หญิงไม่รู้เรื่อง
ทุกอย่างเกิดจากความเข้าใจผิดเร็วนี้จะออกมาชี้แจง
นักข่าวของเราก็เลยอ๋อเหรอเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็พยายามตามไปหาที่บ้านของคุณธวัชชัยก็ไม่เจอ
ไปที่บ้านของนางสาวเอสาวชุมพรที่นายธวัชชัยเนี่ย
ไปให้สินสอดไปขอมั่นหมาย

เพราะว่าเธอก็ยังทำใจไม่ได้อยู่เหมือนกัน
รักสามเศร้าเราสามคนจะว่าไง
เดี๋ยวต้องรอนายธวัชชัยออกมาชี้แจงนะ